อะไรทานกันเลยดีกว่าเมนูตำกล้วยดิบเนี่ยแหละเออน่าจะถูกอกถูกใจใครหลายคนนะคะ
จะอยู่ที่ไหนไปติดตามเลยในช่วงตลอดกิน
ตรงข้ามพัทยาซอยสิบนะคะ อยากกินตำกล้วย กล้วยดิบอะซึ่งไม่เคยกินก็เลย เอฟ เลย
Galing.
โอ๊ยน้ำลายแตกน้ำลายแตก ถ้าเห็นภาพแค่ว่าเสิร์ฟมาเป็นจานแบบนี้ดูไม่รู้หรอกนะว่ามันคือเมนูอะไร

ดูกันเลยวิธีการทำเนี่ยหั่นกล้วยดิบเป็นชิ้นแล้วก็ตำให้ดูเลยเนี่ยค่ะ
ไปทั้งเปลือกอย่างนี้เลยเหรอ ทั้งเปลือกเป็นกล้วยดิบไงคุณ
ใช่เป็นฝาดมันมีความเป็นยานิยมทานกันสดไปเลยนะคะ
เมนูตำกล้วยดิบของร้านคุณป้าเนี่ยนะคะเป็นแบบหาบเร่แบบนี้แหละ
น้องใบตองบอกอย่างนี้แหละใช่เลย เป๊ะเลย
ซึ่งคุณป้าเขาขายอยู่ริมถนนเรียบหาดพัทยา
ตรงข้ามกับพัทยาซอยสิบนั่นเองนะคะ
หนุ่มคนนี้คือคุณภูเขาคุณภูเขาเนี่ยนะคะ
เขาเนี่ยไปเจอกับร้านนี้โดยบังเอิญตอนที่ไปเที่ยวหาดพัทยา
แต่มีความรู้สึกแบบอยากกินตำกล้วยดิบมันหากินยาก

ใช่ก็เลยขอลองดูสักหน่อย
พอมานั่งดูคุณป้าทำแล้วรู้สึกแบบเออสนอกสนใจ
แล้วพอคุณป้าก็ตำเสร็จเรียบร้อยให้ลองชิม
ชิมรสชาติซิเพิ่มเปรี้ยวเพิ่มเค็มเพิ่มเผ็ดอะไรอีกไหม
ยกมือไหว้เลยทีเดียวขอร้องขอชีวิตเลยทีเดียว
สุดท้ายก็ออกมาเป็นตำกล้วยตานีสุดแซ่บนั่นเอง
อ่าเอกลักษณ์ของตำกล้วยตานีก็คือความหนึบแน่นของเนื้อกล้วย

มีความฝาดนิดนะตามลักษณะของกล้วยดิบนะ
ส่วนรสชาติอื่นที่ปรุงเข้าไปก็แล้วแต่คนชอบเนาะ
เปรี้ยวนำเผ็ดนำก็ว่ากันไป
ส่วนใหญ่กล้วยตำกล้วยอะค่ะจะตำผสมกับมะยม
เขามีความแบบเออเปรี้ยวผสมฝาดเพราะว่าถ้ากล้วยเปล่า
บางคนทานไม่ได้ถ้าไม่เคยทาน จะมีความ ฝาดติดติดลิ้นนิดนึงอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ตำกับมะยมกล้วยมะยมอะอันเนี้ยกินได้ขึ้นมัน ฝาด อ่า
ถูกต้องนะคะอย่างนี้คุณผู้ชม
ใครอยากจะไปลองลิ้มชิมรสฝีมือของคุณป้า
แล้วก็แถวพัทยาซอยสิบนะ
รับรองเลยว่าคนที่ชื่นชอบเนี่ย

ตำราเลยประทับตาเลยอะต้องไปลองนะ

แต่กล้วยดิบเคยทานกับแหนมเนือง